ที่หน้าจอทีวีงานนี้อรุมเจาะของแท้เลยฮะ
หลวงพี่ไม่มุสาสัญญาณค่อนข้างชัด
พระมหาภัยวันเหมือนท่านกำลังรอเคาะวันศึก
ดูจากไหนดูจากทุกสัญญาณเมื่อวานนี้
วันเดียวฮะมาทุกสัญญาเลย
สัญญาณแรกชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยพระมหาภัยวัน

คือเดิมทีต้องเป็นพระมหาภัยวันวรวันโน

สันนิษฐานว่าแบบนั้นคือมีคนสันนิษฐานว่าเนี่ย
คือท่านเป็นครูอยู่เขาเข้าใจท่านสอนคนเนี่ย
เข้าไป สัญญาณต่อมาก็คือเปลี่ยนโปรไฟล์ตัวเอง เป็นครูพิเศษเป็นครูไปแล้ว สัญญาณที่ สาม อันนี้เป๊ะมากฮะ
เป๊ะเหมือนกันกับกราบลารู้จักกราบลานะกราบลาคือนี่
อาตมาจะศึกออกจากความเป็นพระท่านยังเป็นพระอยู่
อาตมาเป็นพระรุ่นน้องขอกราบลาพระมหาสมปอง และมีข้อความว่า
มากราบลานะฮะคือประหนึ่งว่าพระมหาสมปองในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
คือจริงท่านสนิทกันอยู่แล้วช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา
จากพระมหาสมปองจะเป็นเหมือนคอนเซาต์เป็นพี่ชายเป็นครูบาอาจารย์แล้วเนี่ย
ก็ให้ความรู้ต่างด้วยสำนึกในบุญคุณก็เลยมีการกราบลาพระมหาสมปองไป
ยังไม่พอยังไม่พอก็คือมีการโพสต์ก่อนหน้านั้น
โพสต์ขอบคุณพระพุทธศาสนาที่ได้มอบชีวิตให้กับเด็กบ้านนอกคอกนาคนหนึ่ง
ตลอดห่วงเวลา สิบแปด ปี ขอบคุณข้าวน้ำจากศรัทธาของญาติโยมทุกคน

นี่คือสัญญาณที่สามฮะสัญญาณที่ชัดมากเลยคุณนัทพงศ์คุณก็เห็นแล้ว
บริษัทขนย้ายต้องเข้าแล้วนะใครรู้จักอินบล็อกได้เลยสภาพ
อันนี้คือประกาศแล้วนะว่าวัดนี่จะไม่ได้อยู่แล้วกุฏิก็เป็นของพระ
ดังนั้นเมื่อไม่ใช่พระก็อยู่กุฏิไม่ได้
สัญญาณทุกอย่างชัดหมดและคิดอย่างอื่นไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยนอกจากท่านจะศึกจากความเป็นพระนะฮะ
หก พอรวมมาขนาดนี้นี่ถ้ายิ้มอย่างนี้ต้องตัวจริงแน่นอนอรุมเจาะ
ก็เลยมีการให้กำลังใจแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจ
ไม่อยากให้ท่านศึก ไม่อยากให้ศึกจากความเป็นพระนะครับ ค่ะ
ทำไมต้องศึกด้วยก็น่าจะมีหลายมูลเหตุ

ช่วงที่จะมีการแต่งตั้งท่านเจ้าวาดวัดสร้อยทอง
และประหนึ่งว่าท่านรักษาการเจ้าวาดซึ่งเป็นพระ
เก่าแก่คนที่เนี่ยมีโอกาสที่จะไม่ได้ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสวัดสร้อยทอง
ท่านเลยมีการออกมาแสดงอารยะขัดขืนกับงานที่ผ่านมานะครับ
เมื่อวานนี้อันนี้ตอนไลฟ์สดเมื่อวาน
ไอ้ใบด่างไม่เห็นด่างเลยท่าน

เป็นชั่วโมงนะฮะไม่มีคำไหนเลยที่บอกว่าท่านจะศึกจากความเป็นพระ
อ้าว และตลอดทั้งวันท่านใส่มาอย่างเงี้ย
คนก็ไม่ได้แน่ใจว่าตกลงแล้วเอายังไงกันแน่
แต่สิ่งที่บอกว่าค่อนข้างชัดก็คือช่วงแรกที่เรานำเสนอ
คือท่านเอาคำว่าพระออกไปแล้วใช้ชื่อท่านด้วนกับนามสกุลใหม่
ดังนั้นที่เห็นแบบนี้รวมถึงการที่ท่านมีเปลี่ยนโปรไฟล์
โปรไฟล์เป็นครูพิเศษสแลตครูไอ้แบบเนี้ย
เหมือนกับการนับถอยหลังรอเคาะวันลาศิกขาจากความเป็นจากความเป็นพระ
ถามท่านเหมือนกันท่านก็ตอบตรง

เออก็ใช่ไม่ได้มีการโกหก
หรือมุสาแต่ประการใด

นับถอยหลังลาจากความเป็นพระ
ในอนาคตอันใกล้นี้จริงๆ อืม

วันสองวันเนี่ยน่าจะชัดนะน่าจะชัด

แต่ด้วยความที่ท่านก็เป็นที่รู้จักอยู่แล้ว

ไทยรัฐทีวีตามล่าหาคอเล่าอยู่นะครับท่านครับ
เอาเหรอฮะ ท่านก็ส่งคลิปของท่านมา นะฮะ